ไปดูที่สุราธานีเป็นคนร้ายเหมือนกัน
ขโมยของค่ะ ไปทั้งชุดชั้นใน ผู้หญิงนะบ้านผู้หญิง ขโมยชุดชั้นใน ขโมยโน้ตบุ๊กแต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เอาไปหมด
โน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยมีรูปงานศพคุณแม่ของเจ้าของบ้าน
เขาติดป้ายประกาศเลยนะคะบอกว่าอยากจะเอาอะไรเอาไปเลยโน้ตบุ๊กก็ไม่ได้อยากได้คืน

เพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต มากๆ มันเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าทางจิตใจเนี่ยค่ะ

โจรคนแรกที่ขโมยโน้ต ถ้ายังไม่ล้างข้อมูลทิ้งอยากได้

ขอให้หมดเวรหมดกรรมกับโจร

เพราะว่ามันมีคุณค่าต่อจิตใจเจ้าของจริง

ใช่ค่ะก็มีโจรคนแรกคนที่สอง
เจ้าของเฟซบุ๊คที่ว่านี้คือนางสาวพิมชนกฉิมประสงค์นะคะ
ก็อยู่เป็นชาวตำบลนาเนียนอำเภอเมืองสุราธานี
เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
ถูกคนร้ายเข้าไปขโมยโน้ตบุ๊กแล้วก็ชุดชั้นในที่ตากเอาไว้เรราวรั้วบ้าน
เขียนข้อความแล้วก็ติดป้ายเอาไว้ที่รั้วหน้าบ้าน
คนในหมู่บ้านให้ระมัดระวังตัวค่ะ
แต่ไม่มั่นใจว่าเหตุการณ์ทั้งสองครั้งเนี่ย
เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าก็เลยเขียนแยกไงว่า
คนแรกที่เอาโน้ตบุ๊กไปถ้ายังไม่ล้างเครื่อง

ส่วนโจรอีกคนนึงขอให้หมดเวรหมดกรรมอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะ

เขาบอกชุดชั้นในไม่อยากได้แล้วอยากได้ก็เอาไปเลย
เอาไปใช้อะไรตามที่ต้องการก็เชิญ

มีลูกค้าที่ประสบเหตุการณ์เช่นนี้หลายคนเลยค่ะ

นี่ไงหมดเวรหมดกรรมต่อกันเถอะ
แต่นี่บอกว่ารูปมีค่าทางจิตใจมากนะครับ

อย่างที่บอกว่าโน้ตบุ๊กเอาไปเลย
แต่ช่วยเซฟรูปงานศพแม่